อุกอาจเกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินครับ
โรงพยาบาลจังหวัดบึงกาฬค่ะ นี่เลยข้างหลังเราเลยนี่
เป็นคดีที่รัวยิงศัตรูหัวใจดับคาห้องฉุกเฉิน
ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในบิวค่ะในบิวเนี่ยทะเลาะกับคู่อริมาก่อนหน้านี้นะคะ
เรื่องเกี่ยวกับชู้สาวที่ร้านอาหาร
หลังจากนั้นคู่อริก็ได้รับบาดเจ็บไปแล้วไปโรงพยาบาลค่ะ
ในบิวตามไปที่โรงพยาบาลภาพกล้องวงจรปิดมีถึงสองมุมด้วยกันนะคะ
จะเห็นว่าในบิวเนี่ยตามคู่อริไปที่ได้รับบาดเจ็บแล้วอะค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลในครั้งแรกยิงอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินก่อนสองนัด
แต่มันไม่ออกค่ะปืนมันไม่ออกวิ่งหายไปสักแป๊บนึง
ประมาณสามสิบวินาทีจุดนี้คาดว่าน่าจะไปใส่กระสุนมาใหม่
กลับมาอีกทีค่ะช่วงนั้นนายสุริยาเข้าห้องฉุกเฉินแล้วในบิว
วิ่งตามไปเนี่ยเข้าไปในห้องฉุกเฉินแบบนี้ค่ะ
ยิงใส่นายสุรชัยคู่อริ เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินแตกตื่นวิ่งหนีกันใหญ่เลยนะคะ
นายสุรชัยเองก็พยายามลงมาจากเตียงเอาเตียงเนี่ยเป็นที่กำบังอะ
โอ้โหแต่ก็ถูกยิงไปสี่นัดนะคะ อ่าเจ้าหน้าที่ก็วิ่งเลยแล้วนะ
นี่ สรุปสุดท้ายนายสุรชัยคู่อริเนี่ย
เสียชีวิตในห้องฉุกเฉินนะคะกระสุนขนาดเก้ามอมอเข้าที่คิ้วซ้ายหนึ่งนัด
หายปลาร้าหนึ่งนัดหน้าอกสองนัด โอ้โหนายสุรชัยเสียชีวิตค่ะ
สังเกตได้ว่าที่แขนซ้ายของในบิวผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บมาก่อนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีผ้าพันแผลเอาไว้สาเหตุมาจากมีเรื่องกันที่ร้านอาหารค่ะ
แล้วก็มีปัญหากันไปแล้วนะรอบนึงเอาภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
ขณะที่ก่อเหตุทะเลาวิวาสที่ร้านอาหารซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
จะเห็นว่าคนในร้านก็แตกตื่นเหมือนกันครับ
เพราะกลัวจะถูกลุกหลงแล้วก็มีบางคนคว่างปลาสิ่งของใส่คู่อริด้วย
จากนั้นนายสุรชัยค่ะเสื้อยืดสีดำเดินเข้ามาในจอภาพกับพี่ชายพี่ชาย
สวมเสื้อขาวนะคะและเพื่อนสวมเสื้อส่งพนักงานพิซซ่าค่ะ
รวมสามคนนายสุรชัยคู่อริถอดเสื้อออก
มีเลือดค่ะที่คอด้านหลังในแดนซึ่งเป็นเพื่อนอายุสิบเจ็ดปี
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนแรกมานั่งดื่มเบียร์กันที่บ้าน
จากนั้นไปต่อกันที่ร้านค่ะโดยดื่มที่ร้านประมาณหนึ่งชั่วโมง
กลุ่มผู้ก่อเหตุมีประมาณสิบหกคน
เรียกนายสุรชัยผู้เสียชีวิตออกไปนอกร้านแล้วใช้ขวดเบียร์ฟาดที่ศีรษะ
จากนั้นมีการรุมตีกันลักษณะชุลมุนเลย
ยืนยันว่าไม่มีใครรู้จักกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน
อันนี้คือเป็นภาพประมวลภาพทั้งหมดก่อนนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสคือเริ่มตั้งแต่ที่ร้านอาหาร
แล้วก็ไปตามยิงซ้ำที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล

เอาล่ะคุณผู้ชมได้เห็นภาพพฤติการการก่อเหตุของในบิวไปแล้ว
ทีนี้หลังก่อเหตุในบิวมีการหลบหนีไปค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตามไปจับได้ที่โรงพยาบาลกาลสิน
ทำไมรู้ไหมสาเหตุที่ไปจับได้ที่โรงพยาบาล

นี่ไงตัวเองเจ็บตัวเองยังไปหาหมอเลยเนี่ย

แล้วไปทำคนที่เขาเจ็บเมื่อกี้คนตายเลยอะ

แวะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรักษาบาดแผล
สุดท้ายถูกควบคุมตัวได้ที่นี่
ในสภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ไปจับกลุ่มตัวนายบุญยฤทธิ์ผลขันหรือว่าในบิว

ผู้ก่อเหตุที่ไปยิงคู่อริในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลปากฆาตที่บึงกาฬ

ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์
แต่ตัวเองก็บาดเจ็บเหมือนกันที่แขนซ้าย
ก็เลยไปแวะรักษาตัวที่โรงพยาบาลกาลสิน

ทำเขาจนบาดเจ็บสุดท้ายตัวเองก็ต้องมาโรงพยาบาลอะอืม
ในบิวให้การว่านะคะสาเหตุปมการก่อเหตุ
เขาบอกว่าตัวเขากับนายสุริยชัยผู้ตายเนี่ย
ไม่ได้เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน

ผู้ตายเนี่ยไปมีเรื่องกับรุ่นน้องของเขา

ต่อมาไปเจอผู้ตายโดยบังเอิญ
ขณะไปดื่มเหล้าที่ร้านอาหาร
ต่างคนต่างเมาก็เลยมีปากเสียงกัน
ร้านนี้ค่ะในบิวเนี่ยอ้างว่าผู้ตายเนี่ยเป็นฝ่ายลงมือทำร้ายตัวเขาก่อน
โดยการทุบขวดเหล้าเป็นปากฉลาม
แล้วก็แทงแขนซ้ายจนเป็นแผลชะกัน
ต่อมาก็เมื่อรู้ว่าผู้ตายเนี่ยถูกส่งตัวที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ด้วยความโกรธแค้นไงก็เลยกลับไปนำปืน
ซึ่งเป็นปืนของน้องชายเนี่ยนำไปยิงผู้ตาย
จริงตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหากับเขาโดยตรงตั้งแต่แรก ใช่ไม่
เป็นปัญหากับรุ่นน้องอีกคนนึงด้วยซ้ำไป
เคลียร์ให้เขาเคลียร์ไม่ได้
สุดท้ายลงมืออุกอาจแบบนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุในบิวบอกว่ากลัวความผิด
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อย
แล้วก็ไปทิ้งปืนระหว่างทางค่ะ

เกือบแล้วนะเขานึกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่ที่เตียงบริเวณด้านหน้าเห็นไหม
เขาวิ่งมาแล้วจะยิงคนที่นอนอยู่ที่เปรย์
แต่ว่าผู้เสียชีวิตโดนเข็นเข้าไปในห้องนั้นแล้ว
เขาเกือบยิงคนที่นอนอยู่ด้านนอกแล้วนะ
แต่เขาบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปข้างใน

เอาล่ะตำรวจสภเมืองกาลสินนะคะ
ส่งตัวในบิวให้พนักงานสอบสวนสภ.ปากคาด
เพราะว่าเป็นพื้นที่เกิดเหตุที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะ
แล้วก็มีการนำตัวไปสอบสวนแล้วค่ะ
สุนันทนามกันบ้างนะคะ
จัดขึ้นที่อำเภอรัตนวาปีที่จังหวัดหนองคาย ไปสอบถามแม่ของผู้ตายค่ะ
ชื่อว่านางบางสุนันทนามอายุหกสิบสี่ปีก็บอกว่า
ลูกชายก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปนี่แหละ อืม
ไม่ได้ไปก่อเรื่องมีเหตุมีเรื่องอะไรกับใครก่อน
ปกติอยู่บ้านตลอดนะ แต่ทีนี้วันเกิดเหตุ
ออกจากบ้านไปเที่ยวกับพี่ชายเป็นพี่ที่ร้านซ่อมรถในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายจะไปทำร้ายผู้ก่อเหตุก่อนนะ
จนทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยตามมาแก้แค้นในห้องฉุกเฉิน
เพราะว่าลูกชายเองก็ถูกตีศีรษะแตกโดนตีหัวแตกเหมือนกัน
เพื่อนก็พาไปที่ไปที่โรงพยาบาลไปทำแผล
ก็เลยอยากให้ผู้ก่อเหตุรับผิดชอบต่อการกระทำครั้งนี้ด้วย
เอาล่ะเรายังได้ไปคุยกับเพื่อนของผู้ตายคนนึงด้วยเหมือนกัน
เพื่อนผู้ตายเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเคยก่อเหตุในลักษณะเนี้ยมาแล้ว เมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นเนี่ยบุกเข้าไป ทำร้ายร่างกายคู่อริในโรงพยาบาล เหมือนกันเลย

เนี่ยเล่าไปเมื่อสองปีก่อนเนี่ยก่อเหตุเหมือนกันเลย
นี่ภาพภาพก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ

เอาล่ะ ได้เห็นพฤติการแบบนี้มาแล้วเนี่ย

แล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อืม เอาให้หนักเอาให้หนักเลยนะครับ